จอดมอเตอร์ไซค์ อย่าเสียบกุญแจไว้เด็ดขาด อืม

ล็อกคอนะฮะแล้วก็ล็อกล้อมันยังเอาไปได้เลย
นี่พี่เล่นเสียบกุญแจไว้อันตรายอย่างยิ่ง
แต่ครั้งนี้ตำรวจทำงานเร็วนะครับ
มีคนเนี่ยจอดมอเตอร์ไซค์ทิ้งเอาไว้แล้วเสียบกุญแจ
คนร้ายมาเอาไปมาเอาไปแต่ไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง
ตำรวจตามไปจับได้เพราะเขารู้แหล่ง
ปรากฏว่าพอไปจับได้คนร้ายบอกว่า
ผมก็ไม่ได้อยากทำหรอกนะขอโทษด้วย

ก็ดูจะอ้างแบบนี้ทุกลายนั่นแหละนะครับ
ตำรวจชุดปราบปรามการจรกรรมสภ.หัดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ

ตำรวจเขาได้เบาะแสมาครับคุณผู้ชมคุณพระราพรว่า
โอ้โหมันเป็นแหล่งมั่วสุมเลยนะ

ตรวจค้นตามร่างกายเจอเหล็กขูดชาร์ปอันหนึ่ง

แล้วก็พบกุญแจรถจักรยายนหนึ่งดอก

ยี่ห้อตรงกับที่เจ้าทุกข์แจ้งหายเอาไว้ครับ

อยู่ที่แคมป์ที่พักคนงานก่อสร้าง
ย่านถนนเลี่ยงเมืองตะบนควนลัง
กระทั่งไปพบรถคันที่แจ้งหายครับ

ทะเบียนหนึ่งกไก่บใบไม้สองแปด

นี่ครับคันนี้คันนี้คันนี้นะฮะ
ตำรวจจึงยึดแล้วก็นะครับ

นายวุฒิชัยมาขอโทษเจ้าของรถ

งานไม่มีทำแต่มีครอบครัวต้องรับผิดชอบ

ล่าสุดแม่ยายเป็นอะไรไม่รู้ช็อกขึ้นมา
พอช็อกขึ้นมาก็ต้องส่งโรงพยาบาล
คืนวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี่แหละ

พอพาแม่ยายเข้าโรงพยาบาลเสร็จปั๊บ

ต้องพาเดินตากฝนกลับบ้าน
ในระยะทางแปดกิโลเมตรนั้น
ไปเห็นมอเตอร์ไซค์เสียบกุญแจคาอยู่ครับ
คุณผู้ชมคุณพระราพรแม่

เมียบอกอย่าทำเลยพี่อย่าทำเลย
แต่เขาไปส่งลูกกับเมียเสร็จปั๊บ

แล้วเขายังเล่าบอกว่าเขาไม่มีบ้านนะ
ที่ว่าลำบากลำบากต้องไปสร้างขนำนะครับ

กระทำความผิดฐานพกอาวุธ

ขุดชาร์ฟไงฮะอ่านั่นแหละครับ
ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และลักทรัพย์ผู้อื่นในเวลากลางคืน

อันหนึ่งที่ทำให้คุณเนี่ย

คุณเล่นยาเสพติดไงนี่แหละฮะ

หัดใหญ่ดำเนินคดีต่อไปครับ